คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่พอสมควรนะครับ

ได้ไปเอะอะโวยวาย

อยากให้ใครช่วยจัดการให้หน่อยเถอะ
เดี๋ยวไปดูนะฮะคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มึงรู้ยังกูเป็นใคร

โง่วายรู้สะบัด
โง่

กูเป็นใคร อย่าได้

ขอทีเดียว ปลายคาง ปลายคาง ออกมาดิ แหมพอออกมาแล้วเปิดไฟเว้ยสิน เฮ้ยแก

เขาออกมาดิคุณว่า
บ้าเนี่ย ถามจริง

ที่มีคนถ่ายคลิปเอาไว้แล้วมาโพสต์

จะเรียกตำรวจมาก็เรียกเลย

หาคนให้มาจัดการกับ

ให้ข้อมูลบอกว่าโดนคุกคามหนักมาก

เจ้าของคลิปเขาอ้างอย่างนี้นะครับเขาบอกว่า

ความจริงแล้วเป็นแฟนของป้าของเขา

ทำเมียทั้งที่เป็นแฟนของป้า

แต่เขาก็เอายศมาขู่บอกว่าเป็นทหาร

เขาบอกว่าตำรวจเองก็ไม่ได้ทำอะไร

มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบนี้

เพราะถูกคุกคามแบบนี้สองวัน
ถ่ายคลิปแล้วก็เลยแชร์ไป

เพราะว่าน้องสาวเขาก็เครียดมาก

ทางเจ้าของคลิปบอกว่าลุงคนนี้เนี่ย
เป็นทหารแต่เกษียณแล้ว
แต่ก็ยังชอบเอายศทหารเนี่ย

เอามาพูดเอามาข่มขู่แบบนี้นะครับ
ชาวเน็ตก็บอกว่าโอ้โหอย่างนี้ไม่ไหว
เขาไป ดูเฟซบุ๊กของผู้ชายคนนี้ด้วย
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ที่เฟซบุ๊กของคุณลุงคนนี้เนี่ยก็โดนทัวร์ลงไป
แต่ลุงเขาก็ตอบโต้เผ็ดมันเลยนะในเฟซบุ๊ก

เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่เขาคงตรวจสอบให้ต่อไป